เบรกนี้ค่ะก็ยังมีความหวานนะคะ
สำหรับคู่ของคุณชามไอวาริน

นี่เป็นสามีแล้วค่ะเป็นตาน้ำข้าวนะคะ
ความหวานมากเลยนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
แล้วก็เจ้าตัวนะคะก็เป็นปลื้มมากเลย
มือเข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยได้จัดพิธีแต่งงานแบบสองวัฒนธรรมคือแบบไทยและแบบตะวันตก
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส
โดยบรรยากาศภายในงานก็ถูกเนรมิตให้เป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์
ทั้งสวยงามและอลังการ ก่อนจะออกมาโชว์ทะเบียนสมรส
พร้อมกับเผยความประทับใจที่มีต่อกัน
ก็ทำให้ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน
สำหรับประเด็นสินสอดร้อยล้านที่เป็นข่าวฮือฮาไปก่อนหน้านี้
ออกตัวว่าครอบครัวไม่ได้เรียกร้อง
ฝากเจ้าบ่าวพ่อบุญทุ่มก็ลงทุนเปิดบริษัท
เพื่อมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยแบบเต็มตัว
และเตรียมย้ายมาอยู่บ้านภรรยาค่ะ
ขณะที่เรื่องทายาทสาวชามขอเลื่อนออกไปก่อน

และคู่บ่าวสาวก็ได้จบบทสัมภาษณ์ด้วยถ้อยคำสุดซึ้ง
ซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็มีโอกาสได้เห็นเขาแห่ขันหมากมา

แล้วความเหนื่อยที่ชามเคยมีก่อนหน้านี้เกี่ยวกับงานแต่งงาน

แล้วภารกิจต่างที่เขาต้องทำ
บางอันก็คือสนุกบ้างตลกบ้าง
แต่บางอันเนี่ยชำก็สงสารเจมส์ให้วิดพื้น
แล้วก็ก่อนที่จะลงไปอีกครั้งหนึ่งคือให้ตบมือ

อันนี้เป็นประตูสุดท้ายของญาติชามเอง

เราก็คุยกันไปแล้วอย่างที่บ้านชามก็บอกว่า
ไม่ บ้านชาไม่เรียกร้องอะไรหรอกค่ะ
แต่นับจากวินาทีนี้ไป เขาทำได้เท่าไหร่ให้ชามหมด
ได้ได้ให้กันไว้ว่าจะรักคนนี้ตลอดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันจะสนุกค่ะเพื่อประตูสุดท้าย